มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคราวนี้เนี่ยนะคะคุณลุงคนนึงเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ ครับ
แล้วก็ไปฝ่าไปฝ่าสปิลเวย์ตรงนั้นมันเป็นน้ำล้นมาด้วย
แล้วจังหวะนั้นนะคุณน้ำมันไหลมาแรงค่ะก็โดนกระแสน้ำพัดไปไกลเลย
ดูจังหวะนี้หน่อยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม นี่ค่ะที่เห็นเนี่ยนะคะเห็นไหมลักษณะของน้ำอะมันมาแบบนี้ค่ะนี่ฮะ ครับ
เราก็นำเสนอข่าวบ่อยนะเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยต้องขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถข้ามพวกสปิลเวย์แบบนี้ มักจะถูกใช่ อืม
น้ำซัดจนไหลไปนะมีทั้งเจ็บบ้างทั้งตายบ้าง
ศูนย์หายบ้างก็บ่อยนะ ใช่ค่ะนี่สปิลเวย์ของอ่างเก็บน้ำ
ห้วยจอกขวางนะคะอยู่ที่วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
คุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีขี่มอเตอร์ไซค์จะข้ามไปอีกฝั่งนึงไง
แต่น้ำมันเชี่ยวมากค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยไปกันหมดอะ ครับ
ทั้งคนทั้งรถมอเตอร์ไซค์ถูกพัดไปในกระแสน้ำ
ชาวบ้านเขาก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าลุงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายน้ำที่มันเชี่ยว
จะลงไปสปิลเวย์โดนน้ำพัดตกลงไปจมหายไป
พลเมืองดีก็พยายามจะช่วยคุณลุงค่ะยื่นไม้ให้จับ
แต่คุณลุงจับไม่ได้จมหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
กระแสน้ำมันแรงแบบนี้จับไม่ไหวนะคะ
ทีมกู้ภัยก็เลยระดมนักประดาน้ำไปหา
เจอมอเตอร์ไซค์นะจมอยู่ในน้ำ
ก็เนี่ยคุณผู้ชมเอาเชือกพยายามดึงมอเตอร์ไซคันนี้ขึ้นมา
คุณเชื่อไหมหากันอยู่เนี่ยสามชั่วโมงกว่านะคะ
เจอเจอคุณลุงคือนายเลื่อนหาโกศีอายุหกสิบเจ็ดปี
แต่เจอในสภาพที่ลุงเสียชีวิตแล้ว
โอ้โหญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
กู้ภัยก็นำร่างของลุงเลื่อนกลับภูมิลำเนา
เพื่อไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
ญาติเล่าให้ฟังบอกว่าลุงเลื่อนขี่มอเตอร์ไซค์
จะเอามะพร้าวแห้งที่ใส่กระสอบไปให้ญาติพี่น้อง
จากด้านวังบ้านหนองแสงไปทางบ้านเจาะขวาง
เพราะว่าเขามีงานบุญไงมีงานบุญประดับดิน
ก็คิดว่าคงจะขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะผ่านฝ่ายน้ำล้นตรงนี้
ข้ามไปแต่ว่าน้ำมันแรงมากอะนะคะ
ก็เลยทำให้ทั้งคนแล้วก็รถโดดน้ำถูกน้ำพัด

ซึ่งทางตำรวจที่สภ.วาปีปทุมเนี่ย

ชาวบ้านเขาจะวิ่งข้ามไปมาหาสู่กันระหว่างสองหมู่บ้านประจำ
เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นทางลัดไม่ต้องอ้อมไปอีกไกล

แล้วตัวลุงเลื่อนเองคงจะคุมรถไม่อยู่

ตำรวจเขาก็เลยฝากเตือนประชาชนมานะคะ
ให้ระวังเรื่องน้ำไหลแรง น้ำไหลเชี่ยวด้วย
ระวังว่าจะเกิดอันตรายนะคะครับ